เอาเป็นไงคะเพิ่งผ่านวันเกิดมา
ค่ะก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาค่ะก็
เรื่องอายุไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะ
ก็ดีค่ะก็ได้ไปทำบุญแล้วก็ไปทานข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปีนี้ก็จะเรียบง่ายไม่ค่อยไม่ได้มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่
เห็นภาพที่โพสต์ลงไอจีก็แบบว่าอบอุ่นมาก
ก็มีคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คนแซวไหมคะว่าเหมือนเราเปิดตัวหวานใจคนใหม่
ก็ไม่เชิงหรอกค่ะก็คือเหมือนมันก็
คุยกันมาได้สักพักนึงแล้วล่ะค่ะแล้วก็
ก็เป็นการทานข้าววันเกิดกันนี่แหละก็ไม่ได้มีอะไรว่าเปิดตัว

พอเราเหมือนเปิดแบบนี้มีแฟนมาแซวหรือเพื่อนแซวไงบ้างไหมคะ
ก็จริงถ้าเป็นคนรอบตัวหรือคนใกล้ชิดเราเนี่ย
ก็จะทราบเรื่องกันอยู่แล้วว่าคุยกับใครหรืออะไรยังไงอะไรอย่างนี้
ก็จะก็ส่วนใหญ่ก็จะแสดงความยินดีมากกว่าแล้วก็
เกิดเราเขาก็เลยไม่ได้แบบมาแซว

เขาก็ยินดี happy birthday อะไรเรื่อยเปื่อย

กลัวไหมว่าถ้าสมมุติคนจับตามองเทียบกับ

คือมันจริง

ซึ่งระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนานนานมากแล้ว

จริงเราเองเราก็ไม่ได้ติดต่อกันมานาน

เพราะฉะนั้นจริงแล้วอย่างที่บอกว่าเรื่องอย่างนี้มัน
มันเป็นเรื่องของเราที่เรารู้รู้ดีว่า
เราจบกับตรงนั้นมานานหรือยังหรืออะไร

ความรักครั้งนี้คาดหวังมากน้อยขนาดไหน

คือมันไปคาดหวังอะไรกับมันก็ไม่ได้หรอกค่ะ

แล้วเราก็ไปหวังว่าเราอยากได้แบบไหน

มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะต้องศึกษาเรียนรู้

ก็คือคุยกันอยู่ก็ศึกษากันอยู่
มากกว่า เรียกว่าแฟน
ก็กำลังคุยดูกันอยู่ค่ะ